สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาเตือนภัยพี่น้องภาคใต้หกจังหวัดค่ะ
เนื่องจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวอยู่บริเวณมาเลเซียค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมประเทศไทยด้วย
เพราะฉะนั้นพี่น้องนะคะภาคใต้ที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา และนราธิวาส
ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไปจนถึงวันศุกร์นี้ค่ะ
ในขณะที่ภาคเหนือนะคะในระยะนี้ยังคงมีนะคะลมหนาวพัดลงมาปกคลุมเพราะฉะนั้นในช่วงค่ำถึงเช้ายังสัมผัสได้ถึงอากาศเย็น
ในขณะที่ภาคกลางของประเทศค่ะคุณผู้ชมตอนกลางวันยังคงร้อนอยู่อาจจะพบฝนได้บ้างประปรายค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศนิวซีแลนด์ขณะนี้นะคะเรียกได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นเทรนด์ไปทั่วโลกค่ะ
ล่าสุดนิวซีแลนด์มาแบบล้ำๆเลยค่ะ ทดสอบเครื่องบินไฟฟ้าค่ะ นี่คือเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ